คดีที่นายสุภาชัยคันหสุนทรผู้เป็นพ่อ
ไปรับฟังสารชั้นต้นในการตัดสินคดีแล้วก็ยกฟ้องจำเลย
เหตุการณ์ที่มีการฟ้องว่าจำเลยแทงจนลูกชายเขาเสียชีวิต
และทำให้ตัวพ่อก็เครียดนะครับหลังจากที่สารชั้นต้นยกฟ้อง
กระโดดอาคารของสารอาญาฆ่าตัวตาย
เหตุการณ์นี้กลายเป็นสิ่งที่เหมือนสะท้อน
แล้วก็สะเทือนสำหรับวงการสืบสวนสอบสวนของบ้านเราด้วยนะ
เพราะว่าอาจจะต้องมีการสั่งให้มีการบรื้อคดีขึ้นมาใหม่
มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาคดีนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ
เรามาดูความคืบหน้าของกรณีนี้กัน
กรณีการตรวจสอบคดีแทงหนุ่มที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
ปากซอยประชาสงเคราะห์หนึ่งเขตดินแดงกรุงเทพ
เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ซึ่งสารชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องจำเลย
เนื่องจากฝั่งโจทย์มีพยานหลักฐานไม่เพียงพอ

จนเป็นเหตุให้นายสุภาชัยคันหสุนทร
ผู้เป็นพ่อเกิดอาการเครียดและผิดหวัง
กระโดดจากชั้นแปดอาคารสารอาญาลงมาเสียชีวิต
ทีนี้เรื่องของหลักฐานนี่แหละครับ
เรื่องของอาวุธมีดที่ไม่สามารถที่จะยึดมาได้
เรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรง

ที่ทำให้เกิดการยกฟ้องในคดีนี้
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณภายในซอยประชาสงเคราะห์๑

แล้วเราก็ลองย้อนเหตุการณ์ไปถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อย
ว่ากล้องวงจรปิดบริเวณนี้จะจับภาพมุมไหนได้บ้าง
ปากซอยมีกล้องวงจรปิดอยู่สี่ตัว
ก็มีเพียงตัวเดียวที่หันกล้องเข้าไปภายในซอยที่เกิดเหตุ

ก็ไม่ชัดเจนที่จะชี้ชัดได้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
ส่วนภายในซอยมีกล้องอีกสี่ตัวที่หันไปยังจุดเกิดเหตุ
ทีมข่าวยังตรวจสอบเพราะว่ากล้องทั้งสี่ตัว
ภายในซอยประชาสงเคราะห์หนึ่งนั้น
ไม่ใช่กล้องของกรุงเทพมนครนะครับ
แต่เป็นกล้องของการเคหะแห่งชาติ
ซึ่งจากการตรวจสอบก็ได้รับคำตอบว่า

กล้องทั้งสี่ตัวเสียทั้งหมดนะครับ

ก็ไปอยู่ในสำนวนการฟ้องอยู่เหมือนกันนะฮะ

ขณะเดียวกันผู้เห็นเหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุ

วันนั้นเห็นกลุ่มวัยรุ่นประมาณยี่สิบคน

ก่อนที่ผู้ตายจะถูกลากเข้าไปบริเวณกลางซอย
ตอนนั้นเขาไม่เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น

ผู้ตายก็วิ่งออกมาพร้อมกับบาดแผลที่บริเวณลำคอ

ก่อนที่จะให้เพื่อนนั้นขับรถจักรยานยนต์
ไปส่งที่โรงพยาบาลครับ
พี่เห็นในตอนน้องเขาเดินออกมาแล้ว

ใช่เดินแบบเหมือนกึ่งวิ่งแหละ

แล้วก็เลือดก็เลอะเต็มเลย
ที่แรกพี่ก็นึกว่าเขาโดนฟันที่อื่น

โอ้โดนตรงตรงเนี้ย
เหมือนตรงคอตรงหายปลาร้าตรงแถวนี้แหละ

แล้วก็เดินออกมาให้เพื่อนเขา
ให้พาพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยอย่างเงี้ยก็พูด

อืมพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยก็
แล้วก็ ซ้อนมอไซคันเล็กออกไป

เห็นหลายคนแต่ไม่รู้จักเลย

ตอนนั้นลูกหลานเราก็อยู่หน้าบ้าน
มีสงการวันสุดท้ายวันที่สิบห้า
ใช่มันเลยเยอะแล้วก็เลยเลิกช้า

ปกติไม่เคยตีกันเลยเล่นดี
ไม่เคยมีเรื่องอะไรเลยมีปีนั้นแหละค่ะ
ก็คือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในคืนวันช่วงสงกรานของปี๕๙
ทีนี้ก็ยังมีนายตรงอีกคนนึงที่เป็นพยานคนเดียวในที่เกิดเหตุอยู่ในคดี
แล้วตอนนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะมาให้ข้อมูลอะไรได้

แล้วก็คดีนี้ถือว่ามีผู้ก่อเหตุสองคน

เยาวชนคนนั้นใช้สนับมือเป็นอาวุธ

แล้วก็สารก็มีการตัดสินสำหรับเยาวชนนั้นแล้ว

ยังไม่สามารถที่จะมัดตัวจำเลยรายนี้ได้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าในการบรื้อคดีในการตรวจสอบสำนวน
ก็ต้องดูว่าสำนวนมีความบกพร่องอะไรหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดในปีห้าเก้าเนี่ย

มันอยู่ในสำนวนครบถ้วนขนาดไหนนะครับ

หัวหน้าคณะทำงานและรายงานผลความคืบหน้าภายใน สิบห้า วัน
ทั้งเรื่องของการคัดสำนวนคำพิพากษา
การปรึกษาอายการถึงรายละเอียดของคดี
ในการเสาะหาพยานหลักฐานต่างนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันว่าคดีนี้
ตำรวจต้องการช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดี
ไม่ได้ต้องการหาคนผิดในความบกพร่อง
หลังจากนี้จะเรียกประชุมคณะทำงานทั้งหมด
เพื่อประชุมถึงการไล่เรียงคดีตั้งแต่เริ่มแรก

คือขั้นตอนการบันทึกการจับกลุ่มผู้ต้องหา
นำไปสู่การทำสำนวนส่งฟ้องผู้ต้องหา
โดยทั้งหมดจะต้องถูกรื้อมาเริ่มดำเนินการใหม่ทั้งหมด
อันนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกนะฮะ
ใช่ค่ะพอมีข่าวแบบนี้ออกมาเมื่อวานนี้
คุณแม่ของนายธนิษฐ์หรือว่าเต้เนี่ยนะคะ
พอรู้ข่าวนี่คือก้มลงกราบกับพื้นเลยค่ะ
บอกว่าขอบคุณทางพลตำรวจโทชานเทพเสสเวทมาก
เหมือนกับเข้ามาดูแลแล้วก็จะมาช่วยเรื่องคดีนี้ด้วย
คือเมื่อวานทางครอบครัวแล้วก็ทางนางเรวดีภรรยา
ของนายสุภาชัยผู้เสียชีวิตที่กระโดดตึก
ก็ไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณของนายสุภาชัยกลับบ้านนะครับ ค่ะ